กันที่เรื่องราวของการไหว้ราหูนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
วงการบันเทิงเรากระจายไปหลายที่หลายจุดเลย
เพราะว่าแต่ละคนอยากปังอยากมูกันทั้งนั้นเลย

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งโต๊ะถวายของพระราหูด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อวานนี้พี่แคนดี้งานใหญ่แบบนี้ไม่ทำคนเดียวค่ะ
พร้อมกับพี่ธัญญาธัญเรศแล้วก็พี่เป๊กสัญชัย
ถือเลิกงามยามดีสิบเจ็ดนาฬิกาตรงเป๊ะ
ตั้งโต๊ะถวายอาหารคาวหวานเลยแล้วก็ของมงคล

และไม่ต้องงงหรือว่าแปลกใจนะคุณผู้ชมว่าทำไมทำไมพี่แคนดี้

เป็นเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังทำธุรกิจทุเรียนส่งออกต่างประเทศค่ะ
แคนดี้ก็เลยถือเลิกงามยามดีวันราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคม
ไหว้ขอพรพระราหูเพื่อบอกกล่าวท่านว่า
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรอีกด้วยค่ะ
เพื่อให้ท่านช่วยประทานพรให้ธุรกิจของเจ้าตัวที่กำลังจะลงมือทำประสบความสำเร็จ
แล้วหากว่าประสบความสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็
รายได้ส่วนหนึ่งจะเอามาทำบุญแน่นอน
เป็นนักร้องสายมูแล้วก็สายบุญจริงเชียวค่ะคุณผู้ชม
ค่ะนะคะต้องบอกว่าปังจริงนะคะแล้วที่เห็นหน้าจอนี้คือหัวหมูเลยนะ
โอ้โหเป็นความเชื่อว่าถวายท่านแล้วจะปัง
บูชาแบบชุดใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะความปังแน่นอน
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวสายมูคนนี้ค่ะ

เมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแต่เช้าเลยเขาไหว้ได้ตั้งแต่รอบเช้าแล้วก็รอบเย็น
แล้วแต่ใครสะดวกก็พาทีมงานเดินทางไปไหว้สารหลักเมืองที่ปฐุมธานีคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นจังหวัดที่เจ้าตัวเนี่ยพักอาศัยทำมาหากินอยู่ที่นี่
ก็ต้องไปไหว้บอกกล่าวฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานท่านก่อนนะฮะ
โดยลูกทุ่งสาวบอกว่าตัวเองเนี่ยเกิดราศีมังกรลักษณะเมถุน
แล้วหมอดูที่ตัวเองนับถือนี่นะบอกว่านุษย์เอ้ยราหูย้ายเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียกับลักษณะของนุษย์นิดนึงนะ
แต่นุษย์ไม่ต้องกังวลใจไปจากอาชีพร้องเพลงแสดงในตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะส่งผลดีกับตัวเธอ
แต่ก็ต้องควรไปไหว้สารหลักเมืองแล้วก็ไหว้ขอพรพระราหูเสริมกันด้วยคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพอไปไหว้สารหลักเมืองเสร็จน้องนุชก็เดินทางต่อไปไหว้พระราหูเลยนะที่สำนักของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ขอให้ความทุกข์ความโศกโรคภัยความจนต่างออกไปให้หมดศัตรูภัยมารพจนออกไปให้ไกลตัวเธอ
และการไปไหว้ขอพรของนุชนันเมื่อวานนี้ไม่ทำให้นักเสี่ยงโชคผิดหวัง
ขอพรเข้าตัวแล้วใช่ไหมก็ต้องมอบโชคให้คนดูด้วยนะคะเพราะว่าน้องนุชนันของเราเสี่ยงเซียมซีขอโชคจากศาลหลักเมืองมา
ซึ่งน้องเสี่ยงเลขมาได้อะไรพี่แจ๊คตะแคงดู

ฉันผิดหวังจากงวดที่แล้วไปแล้วนะ
คือมันเป็นเลขประจำของเชอรี่ด้วยเกิดวันที่สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแล้วมันออกสี่สี่ไม่ได้ไกลไม่ได้เชียด
แต่ถ้าเป็นเราเราตามเพราะว่าเมื่อวานอย่างที่บอกมันเป็นเลิกดี
แล้วก็คือเป็นการย้ายพระราหูในรอบแบบสิบกว่าปีเลย

เวลาเราแบบซื้อเลขอันนี้ความเชื่อนะคะ

ถอยหลังก้าวหน้าไม่พ้นแผงลอตเตอรี่สักทีอยู่ตรงนี้แหละ